จริงนักข่าวของเราก็ติดตามมาโดยตลอด

ตอนนี้เราไปติดตามความเคลื่อนไหวกับคุณนันทพรธาวระค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสนโชคชัยนะคะ ไปติดตามเลยค่ะ

บรรยากาศเช้านี้นะคะพันตำรวจโทสันทนาประยุณรัตน์ค่ะได้เปิดบ้านให้คณะสื่อมวลชน
ที่เฝ้าติดตามเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้เข้ามาพูดคุยเปิดใจเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ก่อนที่จะเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนโชคชัยค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
โดยยังยืนยันที่จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ช่วงเวลาประมาณหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
พันตำรวจโทสันทนาประยุณรัฐประธานที่ปรึกษาบริษัทพัฒนาตลาดใหม่ดอนเมือง
และอดีตนายตำรวจสันติบาลได้เปิดบ้านแถลงต่อสื่อมวลชนก่อนที่จะเข้ามอบตัวนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาพันตำรวจเอกสุพลค้ำชูภูมิกับสนโชคชัย
พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่จากตำรวจสนโชคชัย
ก็ได้เดินทางมาที่บ้านบิดาของพันตำรวจโทสันทนะและสื่อมวลชน
ก็ได้เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวที่บริเวณหน้าบ้านพักตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันนี้ค่ะ
โดยประเด็นหลักของการเปิดใจในเช้านี้นะคะ
ก็คือตัวเองยินดีที่จะรอเข้ามอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
แต่จะขอให้การปฏิเสธทั้งหมด
อีกทั้งยังได้ตัดเพาะร่ำให้ทั้งน้ำตาค่ะ
ว่าถูกเจ้าหน้าที่รัฐนั้นกระทำโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
โดยตัวเองนั้นได้ทำลายเอกสารทุจริตที่จะมอบให้กับนายกรัฐมนตรีทิ้งไปหมดแล้วนะคะ
และจากนี้ไปสิทธิและเสรีภาพจะถูก จำกัดนับตั้งแต่ก้าวออกจากประตูบ้านค่ะ
หลังจากการแถลงเสร็จสิ้นนะคะพันตำรวจโทสันทนาเองก็ได้ถอดเสื้อ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจซึ่งเชื่อว่าการกระทำในวันนี้นะคะ
การเข้ามอบตัวในวันนี้ศาลจะให้ความยุติธรรมและให้ความเมตตาต่อตัวเองและครอบครัว
ซึ่งตนเองนั้นก็ไม่ได้ท้อใจและหมดกำลังใจค่ะจากนั้นนะคะ
พันตำรวจโทสันทนาเองก็ได้เดินทางพร้อมกับทนายความส่วนตัว
ขึ้นรถของเจ้าหน้าที่เพื่อเดินทางมาเซ็นรับทราบหมายจับของศาล
ที่ได้รับการอนุมัติตั้งแต่เมื่อวานนี้ซึ่งในส่วนของพันตำรวจโทสันทนาเอง
มีข้อหากันโชคทรัพย์จำนวนแปดหมายนอกจากนี้ยังมีการออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการอีกสิบคน
รวมสี่สิบห้าหมายจับ โดยก่อนหน้านี้นะคะ
ทางพ่อค้าแม่ค้าในตลาดใหม่ดอนเมืองจำนวนสองร้อยคนเองก็ได้เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนในเบื้องต้นค่ะ
การที่สารออกหมายจับพลตำรวจโทสันทนาถึงแปดหมายนั้น
เป็นการกระทำความผิดที่ต่างกรรมต่างวาระ
ซึ่งข้อหาการกระโชกทรัพย์นั้น
เป็นการเข้าข้อมูลฐานความผิดฟอกเงิน
ส่วนที่พันตำรวจโทสันทนาอ้างว่า

เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปชี้แจงต่อศาลเองค่ะ
ค่ะผ่านไปเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่พันตำรวจโทสันทนานั้นถูกเจ้าหน้าที่เข้ามา
รับทราบข้อกล่าวหาในสนโชคชัยค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้เองนะคะก็จะได้ควบคุมตัวพันตำรวจโทสันทนานั้น
เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาต่อที่สนดอนเมือง

ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการเข้ามอบตัวนะคะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสนโชคชัยค่ะ

ก็คงต้องติดตามความคืบหน้าและความเคลื่อนไหว
กับเรื่องของพันธบทโทสันทนะต่อไป
ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรถอดเสื้อเลยนะ

แต่มีนัยยะนะครับแล้วก็ตอนที่ถูกควบคุมตัว

ถูกต้องแต่อย่างหนึ่งที่ท่านบอกคือ

ตอนนี้ผมทำลายทิ้งไปหมดแล้ว
เพราะไม่อยากให้ส่งผลกระทบกับใคร
อันนี้คือเมื่อเช้าที่ท่านได้ให้ข้อมูล
แล้วก็บอกด้วยมีการเอาเอาเดิมพันธุ์

ที่คุณพ่อเก้าสิบเอ็ดปีแล้ว
คุณแม่ แปดสิบห้า ปีแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่
บอกว่าถ้าเกิดว่าผมเลวผมชั่วถึงขนาดนั้น
คือขอให้มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่เลย

หมายจับไม่ได้มีแค่พันธบรวจโทสันทนะนะ
มี สิบเอ็ด สิบเอ็ด คน สี่สิบสี่ หมายจับ

การติดตามผู้ต้องหาทั้งหมดนั้น
ตอนนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนนะฮะ
ติดตามตัวและประสานสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อเพิ่มความเข้มงวดในช่องทางด่านชายแดนต่าง

ขณะนี้ยังไม่พบข้อมูลผู้ต้องหาตามหมายจับ
เป็นบุคคลมีสีหรือว่าเป็นผู้ต้องหา

ต้องถูกเปิดเผยในเร็วนี้นะครับ
ส่วนเมื่อวานพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตร.
ก็ยังคงไปทลายโรงงานอยู่นะ
โรงงานที่พบว่ามีการผลิตอาหารเสริม
แล้วก็เครื่องสำอางที่ผิดกฎหมายอยู่นะครับ
การจับกลุ่มอาหารเสริมก็ได้อีกเรื่องหนึ่ง

คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับ